คุณผู้ชมคะมาคุยเรื่องหนี้กันหน่อย

คือถ้าไม่มีหนี้ชีวีมีสุขแน่นอนอยู่แล้ว
การไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐครับ
แต่การมีหนี้ก็ถือว่าเป็น
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะประสบการณ์ของชีวิต

สิค่าบ้านค่ารถค่าอะไรก็ว่ากันไปฮะ
คือตอนนี้ไปสำรวจเรื่องของตัวเลขกันหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงรายได้เฉลี่ยของคนไทยเนี่ย

แม้ว่าในบางปีเนี่ยจำนวนครอบครัวที่มีหนี้สินเนี่ย
อาจจะลดน้อยลงแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคุณผู้ชม
ก็คือมูลค่าหนี้มันเพิ่มสูงขึ้น
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยพาไปสำรวจตรวจสอบกันหน่อย
เกี่ยวกับแนวโน้มหนี้สินครัวเรือนนั่นเองนะคะ
คุณครับรายได้เยอะไม่ใช่ว่าจะหนี้ลดนะ

ถูกต้องโดยข้อมูลนี้จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ
ก็มีการรายงานผลสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมครัวเรือนไทยทั่วประเทศ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะ จากจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านครัวเรือนเนี่ย
มาดูกันหน่อยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้
ล้านแปดแสนครัวเรือนหรือว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดเนี่ย
มีหนี้สินเฉลี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทต่อครัวเรือน

มียอดหนี้เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท

นี่ผ่านมากลายเป็นว่าโอ้โห หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแล้วเหรอครับ
แล้วก็ดูจากกราฟแท่งสิคะคือเพิ่มขึ้นจากช่วงสามปีที่ผ่านมา
ที่มีหนี้สิน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทต่อครัวเรือน
เรื่องนี้ค่ะพอสำนักงานสถิติแห่งชาติอย่างนาย
ภุชพงศ์โนไทยสงศ์ก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย
จะเป็นการก่อหนี้เพื่อใช้ในครัวเรือน
ร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้า

แบ่งเป็นหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคก็ซื้อของกินของใช้
แล้วก็รองลงมาก็คือบ้านและที่ดินยังผ่อนบ้านอยู่ผ่อนคอนโดอยู่
รวมถึงใช้ในการศึกษา
ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นหนี้เพื่อใช้ในการลงทุนอื่นนะคะ
ส่วนรายได้ดูหนี้ไปแล้วมาดูรายได้บ้าง
รายได้ในครัวเรือนไทยเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนนะ ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็จะเป็นรายได้จากการทำงาน
ละค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างเงินเดือนกำไรจากการทำธุรกิจหรือว่ากำไรจากการทำการเกษตรรายได้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงาน
อย่างเช่นสมมุติได้เงินที่ได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น
นอกครอบครัว นอกครัวเรือน รวมถึงภาครัฐ ดอกเบี้ยเอ่ย ครับ
รายได้ที่ไม่ได้เป็นตัวเงินในรูปสวัสดิการ
สินค้าและบริการที่ได้มาโดยไม่ต้องซื้อ
อันนี้คือในส่วนของรายได้นะคะ
ส่วนค่าใช้จ่ายต่อครัวเรือนทั่วประเทศเนี่ย
เฉลี่ย สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท
อันนี้ค่าใช้จ่ายเมื่อกี้รายได้นี่ สองหมื่นหกพัน ใช่ไหม
อันนี้รายจ่ายรายจ่ายคือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
ก็มีทั้งค่าอาหารเครื่องดื่มยาสูบ
รองลงมาก็พวกค่าที่อยู่อาศัยเครื่องแต่งบ้านเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างภายในบ้าน
แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะการเดินทาง
ค่าเติมเงินบัตรขึ้นรถไฟฟ้าค่าน้ำมันพวกนี้
แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภค

ส่วนใหญ่รายได้ที่ประชากรได้กันเดือนละ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ย
ร้อยละ สี่สิบจุดสาม จะใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค
แล้วก็ซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินร้อยละสามสิบสี่
อกจากนี้ยังมีหนี้เพื่อใช้ในการศึกษาของลูกของหลาน

และการก่อหนี้เพื่อใช้ในการลงทุนและอื่น
อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามีการลงทุน

ใช่เป็นหนี้ทำการเกษตร สิบสองจุดเก้า
ถามว่าโอ้โหรายจ่ายก็ตกประมาณ สองหมื่นหนึ่งแล้วใช่ไหม

เขาบอกว่าก็ยังดีที่มีคนไทยยังออมเงินอยู่บ้าง
คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดแปด ของเงินเดือนคือ ห้าพัน กว่าบาท

สองหมื่นอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งมันมากน้อยขนาดไหน

คือให้แบ่งเอาไว้ออมเลยเหลือค่อยใช้
บางคนจะบอกว่าใช้ก่อนเหลือค่อยออม

เขาบอกว่าแต่ละคนอาจจะมีหนี้มากกว่ารายได้ หกจุดหก เท่า